ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
กระเตงลูกสองคนลูกชายเนี่ยสองขวบลูกสาวแปดขวบ
ขึ้นรถไถนาพ่วงแล้วก็ข้างรถติดป้าย
เลยบอกว่ามาจากโคราชจะไปตามหาภรรยาที่หนีไปอยู่กับชู้
คนเห็นเขาก็แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
นครราชศรีมาไปเชียงใหม่ไปตามหาเมียเมียผมหนีไปอยู่กับชู้
และเห็นที่เราเซ็นเซอร์ข้างล่างไหมคะนั่นคือหน้าบัตรประชาชนของภรรยา
โอ้โห คือเอ๊ะอันนี้ อันนี้มันก็กึ่งกึ่งประจานเหมือนกันนะ
เราก็เลยไปคุยกับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาอายุห้าสิบปีเป็นชาวนครราชศรีมา
เขาบอกว่าเมียเขาหนีไปอยู่กับชู้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
และล่าสุดเมียโทรมาหาเพื่อถามข่าวคราวลูกทั้งสองคน
เขาก็คุยกับเมียแล้วก็ได้คุยกับชู้ที่เขาอ้างไว้ในแผ่นป้ายนี้ด้วยนะ
ก็เลยรู้ว่าอยู่ที่ไหนกัน เลยจะพาลูกไปตามหาค่ะอยู่เชียงใหม่
เขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางก็คงจะห้าหรือหกวันก็น่าจะถึง
ที่ถามว่าทำไมต้องถ่อกันไปขนาดนี้แบบมีอะไรทำไมถึงต้องขึ้นไปตามหาเมียถึงที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าก็ถ้าอยู่สภาพนี้ต่อไปเขาคงไม่มีเงินที่จะมาเลี้ยงดูลูกทั้งสองคน
เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ทำงานลูกก็ยังเล็กอยู่ด้วยไม่มีใครดูแลช่วงทำงานเลย
เลยอยากจะพาลูกออกตามหาเมียกลัวเมียจะโดนหลอกไปขายด้วย
แล้วก็อยากเจอเมียด้วยอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม
แล้วก็สงสารลูกเล็กทั้งสองคนด้วย
บอกว่าผมคิดถึงผมจะไปให้ถึงนะครับอย่าหนีไปไหน
เพราะว่าก่อนที่เมียผมจะไปก็ได้คุยกับผู้ชายแล้ว
คุยตกลงว่าตอนแรกเมียผมบอกว่าผมตายโกหกผู้ชายว่าตาย
สุดท้ายผมไม่ได้ตายผมก็อยู่เมียผมก็หนีไปไอ้ไอ้
ผู้ชายคนนี้ก็รู้ว่าผมยังไม่ตายเพราะว่าผมได้คุยกับเขาก่อนหน้านี้
เราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวอีกฝั่งนึงเขามีเรื่องมีราวอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ซึ่งระหว่างเดินทางจากอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมาถึงอำเภอพักดีชุมพล
คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายที่ติดเอาไว้เนี่ยบอกผมจะไปตามหา
ผมมาจากโคราชจะไปตามหาเมียเนี่ยเมียผมหนีไปอยู่กับชู้
แล้วก็ขึ้นบัตรประชาชนเมียหราเลยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็บางคนก็เห็นใจเพราะว่าเห็นว่ามีลูกเล็กมาด้วยอะ
ขวบกับแปดขวบแปดขวบคุณเนี่ย
ตัวยังจิ๋วอยู่เลย เออก็เอาน้ำเอาข้าวมาให้แล้วก็มอบเงินบางส่วนให้ ของกินไปให้
เป็นค่าน้ำมันเล็กน้อยด้วยนะคะระหว่างเดินทาง

คือคือถ้าสมมุติว่าไปถึงจริงก็อยากจะให้คุยกันด้วยดีเนาะ
เคลียร์กัน ไม่อยากให้มีเรื่องบานปลายเกิดขึ้น นะครับ